นี้ดีกว่ากำลังมีลุ้นกำลังจะมีความรักอย่างเต๋อฉันทวิทย์ค่ะ
คราวก่อนโอ้ยพาพี่นักข่าวนี่กรี๊ดกราดฮิ้วกันไปทั้งวงเลยนะคะ
เพราะว่าชอบอะครับชอบใหม่ดาวิกาครับ

คนแมนสองพันสิบแปดเขาก็บอกไว้แบบนั้นนะคะ
หยิบจับอะไรแหมฟรุ้งฟริ้งไปหมดล่าสุดโพสต์ในอินสตาแกรม
ทำให้แฟนชวนฝันเหลือเกินนะคะ
คือเป็นภาพที่ลงเนี่ยก็คือเขาแต่งตัวเป็นชาวไร่ชาวสวน
ตามด้วยแคปชั่นที่เป็นกรอนตามสไตล์เจ้าตัวบอกว่า
รับจ้างทำสวนใครชวนก็ไปเพราะปลูกด้วยหัวใจ
แต่จะขึ้นไหมไว้ว่ากันอีกที
แม่มันเข้าช่างกับเข้าสถานการณ์

อนั่นแหละค่ะเพราะตอนนี้เขาจีบน้องใหม่อยู่นะคะ
ซึ่งก็มีแฟนเข้ามาคอมเมนต์แซวกันเพียบเลยนะ
บ้างก็ว่าทำสวงปู่ต้นรักใช่ไหมเอ่ยบ้างล่ะ

ก็บอกว่าจะปลูกต้นอะไรก็ขอให้มีคนมารดน้ำพรวนดินนะคะ

อันนี้ก็ไว้ว่ากันอีกทีนะคะตามแคปชั่นหนุ่มเต๋อเขาละค่ะ
คือตอนนี้บอกไว้ก่อนนะว่าเต๋อกับใหม่ยังไม่ได้เป็นแฟนกันนะคะ
เขาอยู่ในช่วงกำลังจะจีบกันเต๋อกำลังจะจีบใหม่ด้วยค่ะ
แต่ว่าตามสไตล์เต๋อนะคะหลังจากแคปชั่นนี้มีแฮชแท็กด้วยนะคะ
หายไปนานเพราะว่าพิษโรต้าเล่นงานก็คือลำไส้ใหญ่ไม่ดีนั่นเองนะคะคุณ

แต่กลับมาคราวนี้ก็ขอให้แฮปปี้กันแล้วกันนะจ๊ะ
ถือว่าตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงการทำคะแนนของคุณเต๋ออยู่
เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าด่านเนี่ยผ่านมาแล้วด่านสำคัญด่านพี่กล้าวผู้จัดการส่วนตัว
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เหลือด่านอยู่ที่ด่านหัวใจของใหม่ดาวิกานี่แหละค่ะ
ว่าตกลงแล้วจะเอายังไงดีนะคะ